ตั้งแต่มีลูกไปบอกเลยว่าเกิดอาการเหอสุด

ที่จะหาวิธีมาดูแลลูกน้อยให้ดีที่สุดด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะช่วงนี้ค่ะ
ยังมีอาการแพ้ท้องแทนคุณภรรยาด้วยนะ
ตัวเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะคะว่าเตรียมตัวเป็นอย่างดี
เตรียมตัวที่จะรู้วิธีการดูแลทายาทตัวน้อย
ที่กำลังจะลืมตาดูโลกในเดือนพฤษภาคมนี้ล่ะค่ะ
จริงชีวิตมันไม่ได้มีอะไรเครียดนะแต่จะเป็นแบบ
มันก็พอได้อยู่แต่ว่าเราคงยังไม่ได้ประสบกับที่เขาบอกว่า
ตื่นทุกชั่วโมงหรือทุกอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็วางงานกันแล้วครับว่าช่วงกลางคืนคงจะเป็นของผม
หมอไว้บอกหนึ่งพฤษภาครับ
เคยถามถามอยู่เหมือนกันแต่เราก็ดูไว้คร่าว
อะไรอย่างนี้ดูเพราะตอนนี้ก็กำลังดูก็คือตามสุขภาพของคุณแม่เขานะว่า
จากธรรมชาติหรือว่าผ่า
เออ เราก็ขอให้คลอดปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะโดนชก
ส่วนฉายาประจำปีนี้ค่ะ
สมาคมนักข่าวบันเทิงที่ตั้งให้ว่า
เลื้อยสะดุดหยุดที่เจ๊นั้นนะคะ
เจ้าตัวเผยว่าด้วยอารมณ์ติดตลกนะ
ว่าปีนี้บอกเลยว่าฉายานี้แฮปปี้สุดๆค่ะ เออชอบอันเนี้ยหยุดสักทีเถอะ แปลว่าที่ผ่านมาอันนี้ happy สุด อันนี้ happy สุดแล้วเออก็ไม่ได้เคยไปไหนเนาะ